ส่วนคดีของในบอสอยู่วิทยานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบนะครับหลังจากที่ทางรองอายการสูงสุด
ได้เซ็นคำสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด
เกี่ยวกับข้อหาต่างของในบอสอยู่วิทยา
ที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียนกันประเสริฐเสียชีวิตนะนะ
ตำรวจอายการหรือว่านายกเอง
นวนตรงนี้นะครับล่าสุดครับท่านผู้ชมครับรองอายการ
สูงสุดผู้เซ็นคำสั่งไม่ฟ้องคดีของในบอสอยู่วิทยานาย
วรยุทธ์อยู่วิทยาได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งนะฮะ นายเนธ
นาคศุกร์รองอายการสูงสุดนะครับยื่นหนังสือลาออกจากราชการ
ต่ออายการสูงสุดในวันนี้นะครับ ในเนธนาคสุขนี่จะครบ
วาระ ตามอายุดำรงตำแหน่งเนี่ยหกสิบห้าปีคือสามสิบกันยายนหกสามความจริงถ้า
ขอต่ออายุถึงเจ็ดสิบปีก็ได้นี่เท่ากับว่าเป็นการยื่นลาออกก่อน
ครบวาระอายุนะครับ ในคดีที่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาที่มีคำ
สั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้
ถึงแก่ความตาย ในจดหมายเนี่ยบอกว่าเพื่อเป็นการแสดงความ
สุทธิ์ใจในการสั่งสำนวนคดีนี้และเป็นการแสดงสปีริตแก่
กรอายการและต้องการให้ทุกคนในสังคมเกิดความสบายใจ
โดยยืนยันว่าการสั่งคดีนี้ได้พิจารณาข้อเท็จจริงและ
พยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน และทำตามหน้าที่ที่ได้รับ
มอบหมาย หลังสำนักงานอัยการสูงสุดเผยแพร่คำสั่งของอัยการ
สูงสุดนะครับก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานมาตรวจสอบความเห็น
และคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ โดยบอก
ว่าการรับฟังพยานหลักฐานเป็นไปตามหลักกฎหมายชอบด้วยเหตุ
ผลและใช้ความระมัดระวังละเอียดรอบครอบ หรือไม่เพียงใดในการ
ตรวจสอบนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานอายการสูงสุดได้ตั้ง
คณะทำงาน จนนำมาสู่การแจ้งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับ
นายวรยุทธ์ในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษเรื่องของโคเคนด้วย
นะครับแล้วก็มีพยานใหม่ให้สอบพยานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง
ของความเร็วรถด้วยนะฮะตามที่คณะทำงานเจ็ดคนของอายการ
สูงสุดที่ได้ตรวจสอบสำนวนการสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดของ